มาคุณผู้ชมมาเข้าโหมดการเมืองกันหน่อยนะคะ
ถึงแม้ว่าณจนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบเลยนะคะที่สุดแล้ว
วันเลือกตั้งจะไปตกอยู่ที่วันไหนอย่างไร
แต่ว่าพักการเมืองต่างเขาก็ยังคงเดินหน้าหาเสียงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
มาเริ่มดูกันที่พักเพื่อไทยกันก่อนเลยนะคะ
นี่ค่ะ วันนี้นะคะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะคะ
พร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตสองจังหวัดบุรีรำนะคะ
บรรยากาศแน่นอนนะคะว่าพักเพื่อไทยเดินทางไปภาคอีสาน
ก็คึกคักเป็นปกติค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วที่บุรีรำจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
แม้ว่าจังหวัดบุรีรำถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์เนี่ย
พื้นที่ของเขาเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ฐานเสียงของพักภูมิใจไทยนะคะ
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าแม้ว่าบุรีรำเนี่ย
จะเป็นพื้นที่เข้มแข็งทางการเมืองของพักภูมิใจไทย
วันนี้ก็จะต้องมีการการเปลี่ยนแปลง
ถ้าเกิดว่าไม่อยากทนอยู่ในสภาพแบบนี้
ขอให้คนบุรีรำ เดินออกมาเลือกพรรคเพื่อไทย

ถ้าเกิดว่าน้อยไปเนี่ยเลือกน้อยไปเนี่ย
ท่านเองก็อาจจะได้อยู่ต่อกับลุงตู่นะคะ
แล้วก็พื้นที่การรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
เวทีปราศัยทั่วประเทศค่ะ
ทัพหน้าจะนำโดยนายจตุรนฉายแสงค่ะ
ซึ่งเป็นประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง
ไทยรักษาชาติโดยแบ่งชุดปฏิบัติการหาเสียงออกเป็นเจ็ดชุด
มีผสมผสานระหว่างคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหญ่
เขาไม่ใช้คำว่ารุ่นเก่านะคนรุ่นใหญ่และคนรุ่นใหม่
ซึ่งทั้งเจ็ดชุดจะลงพื้นที่หาเสียงในระดับเขต
รวมถึงการปราศัยใหญ่ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
โดยกำหนดการทั้งหมดพักจะยังคงยึดตามรถแมพเดิม
ก็คือเขาบอกว่ารถแบบเดิมคือเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภา ใช่ไหม อ่า ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ว่าจะเลื่อนไปนานแค่ไหน
เขาจะตายึดตามรถแมพเดิมคือ ยี่สิบสี่ กุมภานี่แหละ
แผนการเลือกตั้งแผนการออกเดินหน้าหาเสียงของเขานะ
แสดงว่าไม่ว่าจะตอนไหนเราก็พร้อมเพราะเราเริ่มทำก่อน
ประมาณนี้นะคะ มาดูอีกหนึ่งพรรคค่ะพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะคะ
มีการจัดอบรมเต็มความพร้อมสำหรับว่าที่ผู้สมัครสอสอ
นายสุเทพเทือกสุบันผู้ก่อตั้งพรรค
กล่าวระหว่างการอบรมบอกว่าพักไม่มีเสาโทรเลข
เสาไฟฟ้าหลักกิโลเมตรอะไรก็ไม่มี
รอบนี้พรรคจะส่งสสไปล้มทั้งหมด
ล้มแปลว่าอะไรนะคะพร้อมกับย้ำพักให้ความสำคัญทั้งผู้ชายและผู้หญิง
บัญชีรายชื่อของพักจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ผู้ชาย เจ็ดสิบห้า คน ผู้หญิง เจ็ดสิบห้า คน เพื่อความเท่าเทียม
และเวลาเรียงบัญชีรายชื่อหัวหน้าพักจะอยู่อันดับหนึ่ง
อันดับสองจะเป็นสุภาพสตรีโดยจะเรียงบัญชีรายชื่อสลับพรรคชายกับหญิง
เพื่อเชิดชูให้ผู้หญิงยืนเคียงข้างผู้ชายในการทำงานค่ะ
ปิดท้ายกันที่กลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะคะ
นี่ค่ะเข้าไปที่ไหนคะวันนี้เข้าไปที่กรกตค่ะ
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
แล้วก็ไปยื่นหนังสือถึงกรกตด้วยนะคะ
ค้านการเลื่อนเลือกตั้งแล้วก็เรียกร้องให้กรกต.
กำหนดวันเลือกตั้งคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
เพื่อให้ได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
เป็นผู้จัดงานพระราชพิธีที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สี่ ห้า

นอกจากนี้ค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้มีการชูป้ายที่มีข้อความ
บอกว่าไปเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ
เพราะมีการแจกสติ๊กเกอร์ข้อความว่าไม่เลื่อนเลือกตั้งนะคะ
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นกิจกรรมทางการเมือง
แล้วก็การเดินหน้าหาเสียงของพักการเมืองต่าง